ก็ฆ่ากันเองฮะรัวปืนสามนัดปิดตำนานต้นแฝดนรก
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีประวัติโชคโชนนะครับ
เป็นนุ่มขาใหญ่หนีคดียาเสพติดจากศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วก็ยังไปผัวพันกับธุรกิจมืด

คนในวงการธุรกิจสีเทาธุรกิจมืดเนี่ย
ฆ่าปิดปากและฆ่ากันเองนะครับ
ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชเข้าตรวจสอบเหตุยิงกันตาย
บริเวณถนนพัฒนาการคูขวางตำบลในเมืองเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
พบศพนายปริญญาแทบสะน้อยอายุ ยี่สิบแปด ปี
เจ้าของฉายาต้นแฝดนรก
ในสภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนจุดสามแปดเข้าบริเวณแผ่นหลัง
ท้ายถอยแล้วก็ลำตัวรวมสามนัดเสียชีวิตในชุดเสื้อยืดแขนสั้นสีเทา
กางเกงยีนขายาวโดยลำตัวและแขนเต็มไปด้วยรอยสักนะครับ
ใกล้กันยังพบรถจักรยานยนต์แต่งซิ่ง
อนด้าสีฟ้าทะเบียนคอควายคอควายพอพาน
นครศรีธรรมราชสภาพล้มตะแคงครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายปริญญาหรือว่าต้นแฝดนรก
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดคุยกับผู้ชาย

และคงจะพูดคุยเพื่อตกลงปัญหาบางอย่าง

คนร้ายจึงใช้อาวุธปืน๓๘

ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ

จะมาจากความขัดแย้งในธุรกิจมืด
หรือว่าเรื่องผัวพันเกี่ยวกับยาเสพติด

ยังพบว่านายปริญญามีหมายจับของศาล

ในคดียาเสพติดและคดีปล้นทรัพย

ซึ่งทางตำรวจเองก็ติดตามล่าตัว
แต่นายปริญญามาถูกยิงเสียชีวิตครั้งนี้ซะก่อนครับ